เด็กๆคงจะชอบแล้วครับมี การไป เรื่องไดโนเสาร์ เออมีการไปขุดค้นพบซากไดโนเสาร์กินเนื้อสายพันธุ์ใหม่ของโลกเกิด ขึ้นที่ประเทศไทย นะอยู่ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูอะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับไปเจอที่ ดิฉัน ชอบ อืม อืมอ๋อเหรอคะ
อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ โอ้นี่ไงเด็กๆก็อยากรู้ไง บรรยากาศดีจัง ดิฉันชอบมากเด็กๆดิฉันก็ไปนะไปแบบไปขุดหาซากฟอสซิลไป ไปเขี่ยๆดูไงก็แบบคุยๆเขี่ยๆดู พูดเหมือนดิฉันเป็นไก่เลยอะ นี่นะกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับแถลงข่าวการค้นพบไดโนเสาร์ตัวที่สิบเอ็ด

เขาไปเจอนะไปเจอกระดูกหน้าแข้งข้อเท้ากระดูกจะงอยบากกระดูกซี่โครงกระดูกหัวหนาวกระดูกน่องกระดูกข้อนิ้ว
ทั้งหมดทั้งมวลอายุหนึ่งร้อยสามสิบล้านปี นะครับอยู่ในยุคของ เจอเยอะมากเลยอะ คุณ
ครีเทเซียสซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองที่สุดของไดโนเสาร์แล้วก็คาดกันว่า
ขนาดของวายูแรปเตอร์จะยาวสักสี่เมตรถึงสี่เมตรครึ่งจัดอยู่
ในกลุ่มของเบซอลซีลูโรซอลหรือว่าไดโนเสาร์กินเนื้อครับมีความ
สัมพันธ์ใกล้ชิดกันกับนกมากกว่าไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่
เพราะหน้ามันจะเหมือนนกหน่อยยาวก็เลยตั้งชื่อว่าวายู
แรปเตอร์วายุก็นกอยู่แล้วนะวายุแรปเตอร์นะฮะเพราะสื่อถึง
ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มีความว่องวัย
ก็แปลว่าพายุหรือว่าพระพราย อืม

ขุดค้นพบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ได้มีการศึกษาการเทียบเคียงกันว่าเอ๊ะมันคือพันธุ์ไหน
ศึกษากับซากดึกดำบันของไดโนเสาร์จากหลายประเทศ
ก็ยังไม่มีการค้นพบชนิดนี้มาก่อน
ไม่มีการค้นพบสายพันธุ์นี้มาก่อนก็เลยประกาศว่า
วายุแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลกที่ขุดค้นพบที่ประเทศไทย

สุดท้ายก็ให้มีชื่อเต็มว่าวายุแรปเตอร์นะครับ